พาคุณผู้ชมไปดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดตราด
วันนี้วันเป็นเป็นวันมหามงคลนะคะที่วัดเนี่ยก็มีการทำวัดเช้า
แล้วก็ญาติโยมก็ไปกันเยอะค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณหกสิบเอ็ดปี
ทำทีถือถุงนมเข้าไปกะว่าจะไปถวายเจ้าอาวาส
แล้วก็ชักปืนสั้นออกมาจากถุงดมค่ะคุณผู้ชม
จ่อยิงไปที่เจ้าอาวาสทั้งหมดเนี่ยสี่นัดที่สุดแล้ว
เจ้าอาวาสมรณภาพคาที่เลยนะคะ

คือชีทั้งหลายแม่ชีทั้งหลาย
แล้วก็ผู้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เศร้าโศกเสียใจนะ
คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังทำวัดเช้า
บรรดาคนที่ไปทำบุญคือเขากำลังนั่งสวดมนต์
นึกภาพนะคะกำลังนั่งสวดมนต์อยู่เลยอะ

ที่วัดสุวรรณภักดีหรือชาวบ้านเรียกว่า
วัดทุ่งไก่ดักอำเภอเมืองตราดนะคะ
คนร้ายบุกยิงพระครูกิติสารโกศล

จนท่านมรณภาพร่างกายมีบาดแผลที่บริเวณหน้าอกซ้ายหนึ่งนัด
หน้าอกขวาหนึ่งนัดบริเวณท้ายทอยอีกสองนัด
สภาพศพตอนนั้นคือนอนคว่ำจมกองเลือด
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารปฏิบัติธรรมชั้นสองของวัดค่ะ
บรรยากาศแน่นอนว่าเป็นไปอย่างโศกเศร้า
ทั้งพระลูกวัดแม่ชีผู้ถือศิลป์ประชาชนคนทั่วไป
พอทราบข่าวต่างเดินทางมากราบร่างของพระครูกิติสารโกศล
ด้วยความโศกเศร้าเจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายร่างของพระครูกิติสารโกศล
ไปให้แพทย์ชนะสูตรที่โรงพยาบาลตราดกันอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ไปสอบถามแม่ชีพิมพัฒน์อรุณโชติวานิชซึ่งก็ปฏิบัติธรรมแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
มือปืนเนี่ยคือนายพินิษฐ์สิริรูปอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดนั่นแหละไม่ใช่คนนอกพื้นที่
ก่อนเกิดเหตุเจ้าอาวาสพร้อมกับแม่ชีแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรม
สักประมาณหกสิบคนกำลังประกอบพิธีสวดมนต์ทำวัดเช้า
ก่อนที่จะประกอบพิธีทำบุญในวันแม่
หลังจากนั้นค่ะ นายพินิษฐ์เดินขึ้นมาบนอาคารปฏิบัติธรรม
พร้อมกับถือถุงนมมาด้วยหนึ่งถุง
ปรีตรงเข้าไปหาเจ้าอาวาสขณะที่เจ้าอาวาสเนี่ย
กำลังนำสวดมนต์ทำวัดเช้าจากนั้นคนร้ายก็คือ
นายพินิษฐ์ชักปืนสั้นออกมาเลยค่ะออกมาจากถุง
แล้วจ่อยิงไปที่เจ้าอาวาสบริเวณหน้าอกเนี่ยสองนัด
หลังจากนั้นเจ้าอาวาสเนี่ยฟุบลงไปนอนคว่ำหน้าเลยนะคะ
นายพิริษนายพินิษคนร้ายก็ยังเจาะยิงซ้ำไปที่ท้ายทอยอีกสองนัด
คือตั้งใจมาฆ่าเลยอะ จ่อยิงไปที่ท้ายทอยอีกสองนัด
แล้วก็เดินหลบหนีไป คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงแม่ชีกันหน่อยนะคะ
แต่ไม่มีใครโดนตัวนะ งง
เอ๊ะ เขาก็มาที่หัว ล้ม อาจารย์ก็ล้ม อาจารย์ก็ล้ม
ทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะปมอะไรสาเหตุอะไรหนอที่ทำให้คนร้ายเนี่ย
คือคิดลงมืออย่างอุกอ่านแบบนี้นะคะ
ตอนนี้มันมีกระแสข่าวสองกระแส
กระแสหนึ่งเนี่ยบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยตอนนั้นที่ยังเป็นปูตุชนคนทั่วไปเนี่ยนะ

ไปมีความสัมพันธ์กับแฟนของเขาคนปัจจุบัน เป็นแฟนเก่า เป็นแฟนเก่า
ย้อนกลับไปสี่สิบปีที่แล้วทีนี้เนี่ยแฟนของนายพินิษฐ์คนร้ายเนี่ย
มาปฏิบัติธรรมที่นี่เป็นประจำก็เลยเกิดการระแวงขึ้น กังวลว่าจะ อืม
อาจจะใช่หรือไม่ใช่ปมนี้เดี๋ยวต้องไปหาหลักฐานพยานต่างก่อน
นะคะส่วนอีกสาเหตุหนึ่งนะคะมีกระแสข่าวก็มีอีกสายหนึ่งนะบอก
ว่าจริงแล้วมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งภายในวัดนี่แหละ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามนะคะหลังเกิดเหตุแล้ว
ตำรวจก็ควบคุมตัวนายพินิษฐ์คนก่อเหตุได้ที่บ้านพักนะคะ
หลังจากนั้นก็นำตัวไปสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
คือผู้ก่อเหตุมีลักษณะของอาการตึงเครียดตั้งแต่ที่ตำรวจ
ควบคุมตัวและจนถึงตอนนี้ตำรวจจะต้องหยุดสอบก่อน
เพราะว่ารักษณะนี้เครียดมากไม่พูดไม่จาเลยเนี่ยนะคะ